กรณีของเมียหลวงลวงสังหาร พี่ธัญญาธัญเรศค่ะคือเรื่องราวกับน้องอิงอิงอิงนภัสเนี่ยก็ ยังพัวพันกันอยู่ใช่ ไหมแต่ตอนนี้มีคนโยงใยน้องอิงอิงว่าตกที่นั่งเดียวกับสาวพิงกี้สาวิกาที่เธอ เคยตกเป็นข่าวกับพี่เป๊กสัญชัยสามีพี่ธัญญา แถมพิงกี้ก็ยังเคยให้สัมภาษณ์มีการพาดพิงไปโอ้ ค่ะ อืมอ๋อค่ะ อืม ถึงอิง
เจ๊เนี่ยเคยอาบน้ำร้อนมาก่อนอะพูดประมาณนี้คนก็จับโยงใยเรื่องร้อนกันแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยแล้วพิงกี้จะว่ายังไงตอนนี้มีใครหรือยังไปฟังกันจ้า
พูดว่าเรา ยุ่งเรื่องตัวเองก่อน ยุ่งเรื่องตัวเองก่อนดีกว่าแล้วก็จะบอกว่าข่าวก็คือทุกคนก็
มีข่าวนู่นนั่นนี่ว่าไปแต่ว่าจับเราไปโยงก็ขอบคุณค่ะที่เราจับเราไปโยงแต่ว่าเราไม่ยุ่งเรื่องคนอื่นดีกว่าเรายุ่งเรื่องตัวเอง แค่เรื่องยุ่งตัวเองก็เหนื่อยแล้วค่ะ
ไม่ต้องไป วิภาควิจารณ์เรื่องคนอื่นเหนื่อย

ยังโสดนะคะแต่ว่าไม่อยากให้จับไปพาดพิง

ก็โยงใยกันไปมั่วซั่วหมดเลยนะอยาก
ให้เรื่องนี้จบไปอย่าไปพาดพิงถึงคนอื่นอีกเลย